ยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคุณพีรวัตร
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ยังคงวิกฤตถึงแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงบ้างแล้วก็ตาม

โดยเฉพาะตำบลวังหลวงค่ะระดับน้ำท่วมเนี่ยเฉลี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตร
ชาวบ้านในพื้นที่ต้องเตรียมตัวรับมวลน้ำก้อนใหญ่ด้วยนะคะ

ตอนนี้เร่งระบายน้ำออกมาเพิ่มขึ้นวันละ สามสิบ ล้านลูกบาทเมตร

รายงานมาจากเสรภูมิร้อยเอ็ดค่ะเชิญค่ะ
ในพื้นที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ยังพบว่าระดับน้ำนั้นยังวิกฤตอยู่นะครับ
ถึงแม้ว่าเมื่อสามวันที่ผ่านมานั้น

แต่ว่ายังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่
โดยเฉพาะในตำบลวังหลวงแห่งนี้นะครับ
จะมีน้ำท่วมสูงอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านท่าเยี่ยม
และก็หมู่บ้านท่าทางเกวียนนะครับ
ซึ่งสองหมู่บ้านนี้มีน้ำท่วมสูงอยู่เฉลี่ยประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็มวลน้ำในส่วนตรงนี้นะครับ
ก็จะไหลลงไปยังตำบลนางาม
นอกจากนี้นะครับชาวบ้านยังคงต้องเตรียมรับมือกับน้ำ
ที่จะไหลลงมาจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ที่พบว่าทางเขื่อนนั้นได้ปล่อยน้ำลงมาวันละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
พืชสวนไร่นาบนเนื้อที่กว่า สองหมื่น ไร่
ภายในตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกแทนที่ด้วยมวลน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลบากเข้าท่วมเต็มทุกพื้นที่
ชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด หลังคาเรือนจำนวนกว่า สี่ร้อยเก้าสิบ คน

รวมถึงตัวบ้านต้องจมไปกับสายน้ำ
และมีรายงานแจ้งว่าบ้านเรือนประชาชนพังทั้งหลังจำนวนห้าหลังคาเรือน
ปลาภายในหมู่บ้านที่เพิ่งปลูกสร้างได้เพียงสองเดือนก็พังเสียหาย
นังกั้นน้ำบริเวณบ้านท่าเยี่ยมคืออีกจุดที่พังทลายลงมา
และส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมทั้งสองหมู่บ้านเต็มทุกพื้นที่
หลังจากแม่น้ำยังมีมวลน้ำจำนวนมหาศาล
ทำให้น้ำกัดเซาะผนังผนังดินที่สร้างมากว่า ยี่สิบ ปี
จนพังลงในที่สุด ส่วนบ้านเรือนที่อยู่บริเวณนั้นก็พังเรียบ
โดยเฉพาะชั้นที่หนึ่งของตัวบ้าน
นายทองดีวรชินานะครับอายุ แปดสิบเอ็ด ปีบอกว่า
ผนังกั้นน้ำได้พังลงมาเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
จากนั้นได้ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็ว
และถือว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี

โอ้แรง เรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
มาแรงขนาด เอาไม่อยู่
ผู้คน เยอะแถวนี้ กระสอบทราย
เดี๋ยวมารองรับกั้นไว้

ถึงเวลาค่ำลงมันประมาณบ่าย
หยุดกันแล้ว เลิก
ไม่อยู่แล้ว เก็บของ เลิกกันเลยเลิกกัน
ส่วนชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมต่างก็หนีเอาชีวิตรอดมาอาศัยกันอยู่ริมถนนบ้านท่าเยี่ยม
เป็นที่พักพิงชั่วคราว ด้วยการกางเต็นท์เพื่อบังแดดฝน และใช้พักผ่อนจากการเหนื่อยล้าช่วงที่ถูกน้ำท่วม
ส่วนใหญ่จะเป็นคนชราเด็กและคนพิการ นอกจากนี้ยังมีข้าวของเครื่องใช้ที่พอหยิบฉวยมาได้
ก็นำมาเก็บไว้ที่นี่ด้วย มีทั้งอุปกรณ์ทางการเกษตร ตู้ เตียง และสิ่งของในการดำรงชีวิตที่จำเป็นต่างๆ
พื้นที่บริเวณนี้นะครับติดกับลำน้ำยังที่รับน้ำมาจากเทือกเขาภูพาน
ลงสู่อำเภอเสลภูมิ โดยจุดแรกที่น้ำเริ่มไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือน
คือบริเวณบ้านไข่นุ่นนะครับตำบลนาแซง หลังผนังกั้นน้ำยางพังลงนะครับ
จากนั้นก็มีพนังกั้นน้ำตลอดแนวพังอีกกว่า ยี่สิบ จุด
โดยจุดที่หนักที่สุดก็อยู่ที่บ้านท่าเยี่ยมและบ้านท่าทางเกวียนแห่งนี้
แต่วันนี้นะครับพบว่าระดับน้ำนั้นเริ่มลดลงมากกว่า หนึ่ง เมตร
ทำให้ปริมาณน้ำท่วมเฉลี่ยบ้านเรือนอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร
หลังจากที่ท่วมหนักมานาน สาม วัน แต่บริเวณทุ่งนาและพื้นที่ทางการเกษตร
น้ำยังคงท่วมสูงกว่า หนึ่งเมตรครึ่ง แต่คาดว่าชาวบ้านยังต้องรอรับมวลน้ำขนาดใหญ่อีกระลอกนะครับ
หลังจากเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์เร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนวันละ สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
จากเดิมที่ระบายเพียง ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรลงสู่ลำน้ำชี โดยมวลน้ำจำนวนมหาศาลนี้จะไหลลงมาสมทบกับแม่น้ำยางที่ยังมีน้ำสูงอยู่
และขณะนี้นะครับคาดว่ามวลน้ำดังกล่าว น่าจะถึงที่อำเภอจันหารและอำเภอเชียงขวัญของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว
จากนั้นก็จะไหลลงสู่อำเภอเสลภูมิ ก็ต้องเตรียมตัวนะครับรับมือกับมวลน้ำก้อนใหญ่อีกครั้ง
ส่วนพื้นที่ที่รับน้ำต่อจากตำบลวังหลวงตำบลนาแซงนะครับก็คือตำบลนางงามตำบลขวาวและตำบลนาเลิงนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำและขณะนี้นะครับพบว่ามีน้ำสูงแล้วในหลายพื้นที่ของทั้งสามตำบลครับ
หลังจากนั้นนะครับมวลน้ำในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ
ก็จะไหลลงบริเวณลำน้ำยาง และก็จะไหลลงสู่ลำน้ำชีบริเวณบ้านโพตากนะครับ
ตำบลนางามอำเภอเสรภูมิ และจะไหลลงไปสมทบสมทบกับแม่น้ำมูลที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป
แต่หากพบว่าระดับน้ำในลำน้ำโขง ลำน้ำชีและลำน้ำมูล ยังคงมีปริมาณน้ำที่สูงอยู่
ก็จะส่งผลให้นะครับพื้นที่ดังกล่าวนั้นถูกน้ำท่วมขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้น
และอาจยาวนานขึ้นด้วยจากเดิมที่ทางเจ้าหน้าที่ประเมินไว้ว่า
ชาวบ้านที่อำเภอเสรภูมินะครับ เรียกได้ว่าต้องประเมินสถานการณ์น้ำนั้นเป็นรายชั่วโมงเลยนะครับ
จะไหลมาสมทบยังบริเวณอำเภอเสรภูมิแห่งนี้นะครับ
และนี่นะครับก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอเสรภูมิ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณสมศักดิ์และทีมข่าวด้วยค่ะ